ต้องบอกว่าค่อนข้างละเอียดกันเลยครับนี่ครับตบด้วยซ้ายครับ
แข้งซ้ายหน้าก็คืนด้วยแข้งขวา ทีต่อทีโดนต่อโดนแล้วครับ
ดูครับจังหวะวางแข้งขวาของบัวเงินแม่วันนี้นี่มา ละเอียดเลยครับบัวเงิน
เข้าครับสถานการณ์กลับเปลี่ยนเสิร์ฟครับทางด้านบัวเงินเริ่มทำได้ครับ
ดูนะครับวางแข้งขวาอัดเข้ามาก่อนครับบัวเงินต้องตาพยายามจะคืนด้วยเข่าซ้าย
วางด้วยแข้งสกัดเอาไว้แล้วเสียบเลยครับ โอ้โหแต่ละดอกแต่ละทีของแกดูครับเสียบขวา
ต้องตามพยายามจะเล่นเกมแต่ โอ้โหคู่ขี้สูสีครับท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ย
ณตอนนี้บอกตรงเลยครับว่ายังไม่รู้ครับว่าจะออกใคร
เล่นเกมได้ดีครับต้องตาแต่มาพลาดศอกอย่างเดียวครับ
ชมครับวางด้วยแข้งขวานี่ครับโดนศอกไปก่อนแล้วเมาครับ

พอเซมีอาการแกเติมเลยครับ

แม่แต่หัวใจครับหลังจากนั้นเอาคืนครับ
นี่แหละครับช่วงปลายพยายามจะเน้นด้วยหมัดขวา
แล้วเล่นงานบนลำตัวสลับใบหน้า

กรัมฮีโร่แชมเปียน